ไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้จะพาคุณผู้ชมไปเจาะสนามเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นี่เป็นจังหวัดทางภาคเหนือที่มีสสได้ถึงเก้าเขตเก้าคนด้วยกัน
แน่นอนว่าย่อมเป็นที่หมายปองของหลายภาคการเมืองนะครับ
ในการลงชิงชัยเพื่อจะแย่งเก้าอี้จากจังหวัดนี้นะครับ
จังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นพื้นที่สำคัญของพักเพื่อไทยนะครับ
เคยกวาดสอสอได้แบบยกจังหวัดนะครับ
แต่ว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้มีคู่แข่งสำคัญหลายพักหลายคนด้วยกัน
จะเป็นอย่างไรเจาะประเด็นจากรายงานครับ
กระแสพักเพื่อไทยยังคงมาแรง
สามารถกวาดเก้าอี้มาได้ถึงสี่สิบเก้าที่นั่งจากทั้งหมดหกสิบเจ็ดที่นั่ง
ในจำนวนนี้ชนะยกทีม แปด จังหวัด ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ น่าน พะเยา แพร่ ลำปาง ลำพูน และจังหวัดอุตรดิตถ์
แต่การเลือกตั้งรอบนี้ภาคเหนือถูกปรับลดจำนวนผู้แทนเหลือ หกสิบสอง คน
หนึ่งในนั้นคือจังหวัดเชียงใหม่ลดลงหนึ่งที่นั่ง
ฐานคะแนนสำคัญของพรรคเพื่อไทยและคนในตระกูลชินวัตร
ที่จะต้องช่วงชิงเก้าอี้สสกลับมาให้ได้ทั้งเก้าที่นั่ง
พรรคเพื่อไทยยังคงส่งอดีตสสเดิมลงชิงชัย
ไม่ว่าจะเป็นนางสาวทัศนีบูรณปกรณ์ในเขตหนึ่ง

และนายพจนาฏศรียารันจากพรรคพลังประชารัฐ
ขณะที่เขตสี่นายวิทยาทรงคำต้องเจอกับคู่ปรับเก่า
อย่างนางกิ่งการณเชียงใหม่จากพรรคประชาธิปัตย์
ครั้งนี้หันมาลงสมัครในนามพักพลังประชารัฐ
เขตห้าพรรคเพื่อไทยส่งเบอร์ใหญ่

ที่ก่อนหน้านี้ประกาศตัวเป็นหัวหน้าพักเพื่อทำ
แต่ภายหลังเจรจาปัญหาภายในกันลงตัว
จึงลาออกมาลงสมัครในนามพักเพื่อไทย
เจอกับนางสาวเดือนเต็มดวงณเชียงใหม่
ที่ครั้งนี้สวมเสื้อพักพลังประชารัฐ

หลังเคยพ่ายแพ้ให้กับนายบุญทรงเตรียพิรม

เขตเจ็ดเป็นการแก้มือกันอีกครั้งของนายไกรดาบธรรม
ที่ครั้งนี้ย้ายจากภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
มาลงสมัครในนามพักภูมิใจไทย
ต้องเจอกับคู่ปรับเก่าคือนายประสิทธิ์วุฒินันชัย
หลังเคยพ่ายแพ้ให้กับนายประสิทธิ์
ในช่วงที่กระแสเพื่อไทยฉุดไม่อยู่

ส่งอดีตสอสออย่างนายนรพลตันติมนตรี
ท้าชิงกับนายสุรพลเกียรติชัยยากร

ท่ามกลางผู้สมัครอีกสิบสองพักการเมือง
ที่คอยตัดคะแนนเก็บแต้มสะสม
แม้นักวิชาการและผู้สันทัดกรณี

พรรคเพื่อไทยยังมีฐานเสียงที่เข้มแข็ง

แต่การเลือกตั้งที่ห่างหายไปนาน
ผนวกกับศักยภาพในการคุมอำนาจรัฐ

ย่อมลดทอนคะแนนเสียงที่พักเพื่อไทย

และเหนื่อยมากขึ้นนับเท่าตัว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน